ราชศรีมานะฮะ จะเห็นชัดเจนว่าตอนที่ขับไปตามถนนเนี่ย
อย่างนี้นะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้บันทึกเสียงเอาไว้ ค่ะ
เสียหลักหลุดโค้ง แล้วพุ่งเข้าไปบ้านหลังนี้ฮะ
ปึ้งเข้าไปนี่โอ้โหนี่นะครับแต่ว่าคนขับก็ยังมีสติดีอยู่นะฮะ
ถอยออกมานะครับ มีคนอยู่ตรงนั้นนะคะเฉียดฉิวไปนิดเดียวนะคะ
ใช่ค่ะคือคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยแกอยู่ที่บ้าน อายุแปดสิบเอ็ด ค่ะ
แล้วขาอ่อนแรงนะฮะคือลูกหลานเนี่ยคนที่บ้านเนี่ยแทบช็อกฮะ
ตัวแกเองก็แทบช็อกครับคือตอนนั้นเสียงคงดังมากอะนะ
แต่บังเอิญรถคันนี้เขาไม่ได้บันทึกเสียงเอาไว้นี่ฮะ
คุณยายนี่แบบดูฮะสีหน้ายังตกใจอยู่เลย ลูกหลานรีบวิ่งมาดูนะครับ
เพราะกลัวว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า สุดท้ายไม่เป็นอะไรนะฮะ
ก็มีทรัพย์สินที่หน้าบ้านที่เสียหายเป็นลักษณะร้านค้าหน้าบ้านด้วยนะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบสองบ้านสรรกำแพง
เหตุการณ์นี้นะครับ ชาวบ้านเนี่ยรีบวิ่งมาดูกันเนี่ย
นี่รถคันนี้นะฮะยายประจวบปุ้มสะเกดอายุแปดสิบเอ็ดปี
แกพิการขาอ่อนแรง นั่งอยู่ในบ้านเกือบถูก
พุ่งชนแบบเส้นยาแดงผ่าแปด นี่คนขับต้องมาขอโทษคุณยาย
แกก็ตัวสั่นหน้าซีดนะต้องมาปลอบขวัญกันนะครับ
คนขับรถนะครับชื่อนายอัครวัฒน์ธรณี ต้องรีบไปขอโทษนะครับ
เขาบอกว่าไม่ตั้งใจจริงอุบัติเหตุในครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริง
ขับรถมาจากอำเภอคอนบุรีจะไปทำธุระที่ปากช่องผ่านหน้าวัดสรรกำแพงเป็นย่านชุมชน
ตามภาพจากกล้องหน้ารถเลย คือมันเป็นช่วงทางโค้งด้วยแล้วมันมีน้ำเนี่ยมันไหลอยู่บนพื้นผิวถนน
จังหวะนั้นน่ะ รถลื่นแล้วควบคุมรถไม่ได้ มันจะหัก มันจะ คือตกไปอีกทางนึง
พยายามหักกลับมาก็แบบพุ่งเข้าไปที่หน้าบ้านหลังนี้เลยที่เป็นร้านค้าตรงนี้นะฮะ
จังหวะนี้ครับโค้งขวาเนี่ยมันลื่นแล้วก็พยายามหักกลับมาแต่มันพุ่งมานี่นี่มอเตอร์ไซคันนี้ก็นิดเดียว
แล้วคุณยายก็นั่งอยู่ในตัวบ้านนี่ครับ
คนขับรถก็ยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างนะฮะ โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตรายอะไรนะฮะ ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นลักษณะของรถเสียหลักเหมือนกัน เป็นรถกระบะนะคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องหน้ารถดูจากภาพแล้วเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วรถกระบะคันนี้ทำไมอยู่ดีๆถึงเสียหลัก ครับ
เสียหลักถึงขั้นคือรถหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยนะคะครับเดี๋ยวลองดูค่ะ
อุ้ย นี่ค่ะเสียหลักไปแบบนี้ ใช่ แต่ยังดีนะคนขับไม่เป็นอะไรเยอะนะคะ คนขับเป็นอดีตครูสอนศิลปะค่ะ คือเสียหลักไปเลย อุ้ยเดี๋ยวเข้าไปนู่นเลย ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามเมษายนถนนเสริงสางคอนบุรีนครราชสีมา คนที่เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆกระบะคันนี้เสียหลักขนาดนี้ อืม
สาเหตุก็คือรถไปเหยียบกระสอบทราย แล้วคำถามคือกระสอบทรายไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรนะคะ นี่ค่ะ ครับ เออ
ครูทวียศ วิทโยปกรณ์อายุ หกสิบ ปี เป็นอดีตข้าราชการครูสอนศิลปะอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอคง ก็เล่าให้ฟังว่าตามคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ

ยอมรับว่าไม่ชินเส้นทาง
ก็เลยขับชิดขอบทางด้านซ้าย

ครูบอกครูก็งงกระสอบทรายไปวางอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
แต่ชาวบ้านบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
คือคนที่เขาใช้เส้นทางนี้เป็นประจำจะรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีกระสอบทรายอยู่ไหลทาง
ครับ กระสอบทรายอยู่ไหลทางเป็นปีแล้วค่ะ เอ้า
อยู่นานเป็นปีถามว่าแล้วทำไมไปมีกระสอบทรายวางอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้นะฮะ นี่ชาวบ้านเขาบอกว่าคือมีช่างไปซ่อมถนน อ่า
แล้วคาดว่าที่เอากระสอบทรายไปวางวางวางเอาไว้แบบเนี้ยครับ
คงจะไปปิดหลุมที่โดนน้ำซ้อขอบทางจนขอบทางมันซุดมันพัง
อ๋อข้างมันมีนี่ไงฮะ เหมือนคลองเหมือนร่องน้ำใช่ค่ะ
เหมือนมันแบบเป็นหลุมลงไปเลยเอากระสอบทรายไปวางเอาไว้ก่อน
เพราะยังไม่ได้มาถมถนน แต่ปัญหาคือชาวบ้านบอกเป็นปีนะคะ
ยังไม่ซ่อมจนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยไปดูหน่อยค่ะ
คนที่เขาไม่ชินเส้นทางเขาก็ไม่รู้จริงจริงโอ้โหดีนะไม่มีใครบาดเจ็บอะไรหนักหนักนะคะ
แต่ตรงนี้สำคัญนะฮะต้องทำนะฮะ อืมแล้วทิ้งไว้แบบนี้ค่ะเนี่ยรถหงายท้องอย่างนี้เลยอะ
โอ้โห ดีนะไม่ได้เป็นอะไรมาก
นะ ยังไงครับถึงลงเงี้ย คือขับมาแหละครับมารถก็ช่วงวิ่งอะเนาะก็วิ่งมาเนี่ยแต่ที่ทรายผมเนี่ย แต่ที่ทรายมันก็เหยียบกระสอบทราย พอเหยียบปั๊บก็ เสียหลัก นี่นะคะ

ฝากพี่ที่ดูถนนเส้นนี้ด้วยกันแล้วกันนะฮะที่เส้นเสริงสางคอนบุรีนะครับเอาโคราชอีก